วันนี้มีเรื่องช็อกเหมือนกันนะอ่า

คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉเพื่อชาติกรณีของคุณเศรษฐาทวีสิน
ก็บอกว่าเมื่อจะเข้าเป็นคันดิเดตนายกต้องถูกตรวจสอบมันมีเรื่องราวการหลีกเลี่ยงภาษี
สมัยเป็นผู้บริหารของแสนสิริอะไรพวกนั้น

คำถามก็คือว่าคุณชูวิทย์ออกมาแฉทำไม มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
คุณชูวิทย์บอกแฉเพื่อชาติจริงไม่มีอะไรจะเสีย

เพราะชีวิตนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน
คือก่อนหน้านี้เราพอจะทราบข่าวคุณชูวิทย์

จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็น่าจะพูดเป็นที่ชัดเจนอาจจะเป็นครั้งแรกแล้วมั้ง

ก่อนจะแถลงข่าวตอนเที่ยงเมื่อวาน
วันนี้คุณชูวิทย์ ไปหาอธิบดีกรมสรรพากร
เพื่อจะเอาหลักฐานกรณีคุณเศรษฐาแล้วก็แสนสิริเนี่ยไปยื่นให้ตรวจสอบ

นักข่าวก็เลยถามเพิ่มเติม
พอถามไปเชื่อไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณชูวิทย์อึ้งนิ่งไป

ก่อนจะยอมเปิดเผยกับสื่อมวลชน

น้องนักข่าวในวันนี้ บอกผมเป็นมะเร็งตับ

ตอนนี้ระยะ๓เข้าระยะ๔

เรื่องสุขภาพครับมีคนถาม

หนังสือเล่มสุดท้าย อยากสื่อสารอะไรกับคนที่เขาเป็นห่วงไหมครับ

ผมใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายแตกต่างกับคนอื่น

ผมเป็นคนใช้ชีวิตด้วยความสุข
ใช้ชีวิตในวัยสุดท้ายวันเวลาสุดท้ายอย่างมีความสุข

ก็หมายกำหนดการของผม
เขาแม็กซิมัมผมอยู่ไม่เกิน
เพราะฉะนั้น คุณต้องดีใจนะ
คุณอาจจะคิดถึงผมในวันที่ผมไม่อยู่
คุณอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะมันขาดอะไรไป
แต่สักวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วครับ

แม่ในสนามข่าวเราก็สัมภาษณ์
แล้วก็เจอเจอคุณชูวิทย์มานานใช่ไหม

ตั้งแต่ยังเป็นนักธุรกิจที่คุณชูวิทย์บอกก็ยอมรับว่า
มันก็มีเรื่องราวต่างนานาบาบงบาเบียอะไรเยอะแยะไปหมด

อ่าลงสมัครผู้ว่ากอทม.

ออกมานี่ออกมาก็มาแฉอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ได้ยินข่าวแบบนี้มันก็อดใจหายอยู่ไม่ได้ ค่ะ
ก็ได้แต่หวังว่าคุณชูวิทย์จะสุขภาพแข็งแรง
คุณชูวิทย์บอกว่าตอนนี้รักษาอาการป่วยมะเร็ง
หมอแจ้งว่ามีเวลาอีกประมาณไม่เกินแปดเดือนนะฮะ
ก็ได้แนะนำให้ปฏิบัติตัวเหมือนกับคนป่วยปกติ
แต่เห็นว่าสิ่งที่หมอแนะนำไม่ได้ช่วยหายจากโรคมะเร็ง
จึงขอเลือกใช้ชีวิตในช่วงสุดท้าย
ให้แตกต่างจากคนอื่นอย่างมีความสุขก็แล้วกัน
ไปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าคุณชูวิทย์เองก็เคยโพสต์
คลิปต่างในการออกกำลังกายดูสุขภาพแข็งแรงมาก

นี่ตอนนั้นตอนมีกรณีกับคุณสันทนะใช่ไหม

ยังเคยว่ายน้ำโชว์ก็มีฟิตเน็ต
ว่ายน้ำยกน้ำหนักยกดัมเบลวิ่งลู่วิ่ง

เอาละสุขภาพร่างกายก็ส่วนหนึ่งต้องให้กำลังใจกันนะ

อีกส่วนหนึ่งเรื่องการแฉเพื่อชาติณขณะนี้
ที่ออกมาแฉเรื่องกรณีคุณเศรษฐาตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้คุณชูวิทย์บอกขอเดินหน้าเพิ่มเติมนะครับ

คุณชูวิทย์นำหลักฐาน การโอนที่ดิน ของแสนสิริต่าง
ที่แถลงเอาไว้แฉเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เอาไปส่งมอบให้กับอธิบดีกรมสรรพากร
เพื่อให้ตรวจสอบคุณเศรษฐาและบริษัทแสนสิริ
กรณีการซื้อขายที่ดิน สี่ร้อยหนึ่ง ตารางวาถนนสารสินย่านสวนลุมพินี

ว่าเข้าข่ายเลี่ยงภาษีหรือไม่ นะฮะ
นี่ก็มีตัวแทนที่มารับมอบเอกสารต่างๆนะครับ นายเศรษฐาเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ
ดังนั้นบริษัทอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างแสนสิรินะครับ
จะไม่รู้เชียวหรือว่าวิธีการโอนสิทธิ์แบ่งเป็นสิบสองวัน
วันและคนสิบสองวันสิบสองคน
จะไม่เข้าวิธีการหลีกเลี่ยงภาษี
ซึ่งทางตัวแทนที่มารับเอกสารต่างของคุณชูวิทย์เนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาไปตรวจสอบตามขั้นตอนฮะ
ในส่วนของกรมสรรพากรนะครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ
แล้วถึงจะเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างเนี่ย
มาสอบถามกันต่อไปแต่ต้องดูเรื่องต้นเบื้องต้น

เนี่ย ในเบื้องต้นก่อนนะครับ

ที่มันมีกรณีในขณะนี้ที่คุณชุวิตออกมากล่าวอ้างนะ

ขั้นตอนต่างเนี่ยดำเนินการอย่างถูกต้อง

นะครับคุณชูวิทย์ก็มอบหลักฐานต่าง

คุณชุวิตยังได้โชว์หนังสือชีวิตที่พลิกผัน

หากคุกไม่อยากติดคุก หากไม่อยากติดคุกก็ต้องอ่านหนังสือเล่ม
นี้เป็นหนังสือที่เขียนเอาไว้ก่อนจะเดินทางไกล คุณชูวิทย
บอกอยากมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณเศรษฐานะครับพร้อมกับ
แนะนำให้คุณเศรษฐาถอยจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนื่อง
จากคุณสมบัติไม่เหมาะสม โดยหากยังดึงดันต่อไปเนี่ย จะมี

หนังสือที่อยู่ในมือผมเล่มนี้ผมตั้งใจจะเขียนไว้ก่อนที่ผม

เล่มนี้ครับ ชีวิตที่พลิกผัน แฉทุกเม็ดตามสไตล์ ด้านหลัง
หนังสือเล่มนี้ ผมอยากเขียนให้คุณและมอบให้คุณเศรษฐาทวี
สินจริงจริงเนี่ยคุณต้องมองไปที่คุณอุ้งอิงแล้ว การที่คุณเอา

เอานายเศรษฐาขึ้นมา รับประกันได้จะมีปัญหาแน่นอน
เพราะอะไรครับเพราะผมยังมีแอปพลิโซดสองถึงสิบ
มันเป็นโจรที่มันไม่ได้ใช้ปืนจ่อมันเป็นโจรใส่สูตรครับ
คุณฟังดีดีนะดังนั้นการเป็นโจรใส่สูตรเนี่ย
พฤติการผมต้องทะเลาะกระดูกเทาะไส้เทาะลำไส้ออกมาให้คุณได้เห็น
นี่คุณชูวิทย์ก็เลยฝาก ไปถึงเพื่อไทยเลยบอก
ควรจะข้ามคุณเศรษฐาไปถึงคุณอุ้งอิ๊งไปเลยคันดิเดตนายกอีกคนนึง

คุณผู้ชมครับคุณชูวิทย์วันนี้ก็ยังนี่ทำท่าทางแบบผิวปาก
ตอนพูดถึงอนาคตของคุณเศรษฐานี่นะฮะ
หลังจากเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้กับทาง กรมสรรพากรไปเนี่ยนะครับ
ลองดูตรงนี้หน่อยว่าคุณชูวิทย์เขาหมายถึงอะไรยังไง คืออะไรครับ ตกสวรรค์เนี่ย ตกสวรรค์เนี่ย ชีวิตหนึ่งโอกาสคนจะเป็นนายกมีครั้งเดียวในชีวิต

ผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า มีคนมาขอให้ยุติการแฉเรื่องนี้นะ
แต่ไม่เคยมีการเสนอผลประโยชน์
แล้วไม่ใช่เรื่องความแค้นส่วนตัวยืนยัน
เพราะตอนนี้เริ่มมีคนออกมาบอกว่าคุณชูวิทย์เคยมีกรณีอะไรกับคุณเศรษฐาในอดีตหรือเปล่า
เรื่องที่ดงที่ดินจะซื้อจะขายแล้วเขาไม่ซื้อไม่ขายด้วยหรือเปล่า
ก็เลยแบบแค้นฝังหุ่นเอาไว้หรือเปล่า
คุณชูวิทย์บอกไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เรื่องความแค้นส่วนตัว
ช่วงหาเสียงโค้งสุดท้ายของพักเพื่อไทย
ตอนนั้นคุณชูวิทย์ก็เดินสายไปทุกภาคการเมืองนะ

เพื่อจะไปถามว่าเอายังไงนโยบายกัญชา
คุณจะชอบคุณจะสนับสนุนไหมหรือจะยังไง
กัญชาเสรีของพักภูมิใจไทยของคุณอนุทินเนี่ย

ยังยิ้มแย้มกันอยู่เลยยังเอออวยพงอวยพรด้วยซ้ำอะค่ะ

คุณเศรษฐาก็ต้องรอเขาชี้แจงอย่างเป็นทางการด้วย

ตอนนี้จะมีแสนสิริที่ออกมาชี้แจงผ่านทางเอกสาร
ที่ถูกกล่าวอ้างถึงจากการแถลงของคุณชูวิทย์นะครับ

เป็นสำนักงานให้เช่านะฮะ
ราคาค่าเช่าต่อเดือนสำหรับสำนักงานตรงนี้
ก็เดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาทนะครับ

ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนเพลินจิตด้วยนะครับ
ราคาประเมินที่ดินในกรุงเทพ
กรมธนารักษ์ประกาศใช้ราคาประเมินที่ดินรอบใหม่
ในปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเก้า นะครับ
ทำเลที่แพงที่สุดของกรุงเทพเนี่ยถนนเพลินจิต ตารางวาละ หนึ่งล้านบาทเท่ากับถนนวิทยุนะครับ
ส่วนถนนศรีลมเนี่ย ตารางวาหนึ่งก็เจ็ดแสนห้าถึงหนึ่งล้านนะครับนี่ฮะอ่านี่
ราคาแพงจะอยู่แถวนี้นะครับ มาถึงสีลมมาถึงพระรามหนึ่งนะฮะ ราชดำริด้วยนะครับ
ล่าสุดคุณโชวิตนะฮะโพสต์เมื่อหนึ่งทุ่มนะครับ บอกราคาจริงแต่ปั่นราคาสูงกว่าเกือบสิบเท่า
ปีหกหนึ่งที่ดินแปลงที่แสนสิริซื้ออยู่ในนามบริษัท เมื่อเลิกบริษัทคืนทุนให้ผู้ถือหุ้น
ตารางวาละสี่แสนบาทแต่พอปีหกสองแสนสิริปั่นราคาซื้อสูงถึงตารางวาละ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นบาท
ราคาสูงที่สุดที่ประเทศไทยมีการซื้อขายที่ดินมา นายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการบมจแสนสิริในขณะนั้น
ราคาปั่นขึ้นสูงขนาดนี้ ผู้ถือหุ้นเจ๊งแต่ใครได้กำไร ลองเดาดู
อันนี้คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ ค่ะ
คุณชูวิทย์มีคำถาม คุณอนุสรณ์ก็มีคำถามเหมือนกันค่ะ ครับ
คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดสสแล้วก็รองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า

ปฏิบัติการล้มนายเศรษฐาที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าล้มนิดเพื่อชุบชีวิตใครหรือเปล่า

ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตใคร
ชุบชีวิตคนที่หมดโอกาสเป็นนายกให้กลับฟื้นคืนชีพหรือเปล่า
คุณอนุสรบอกว่าที่ออกมาตั้งคำถามดังไปถึงคุณชูวิทย์เนี่ย
ก็เพราะอยากจะรู้ว่าทำไมต้องมาเลือกจังหวะที่เพื่อไทยกำลังเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายก
ในวันที่กำลังจะลงที่ประชุมสภาเนี่ยจะลงมติกันด้วยคือถ้าตามกำหนดการเดิมอะ
วันที่เพื่อไทยบอกว่าถ้าถึงวันโหวตนายกเมื่อไหร่เพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายก
แม้มันพอเหมาะพอเจาะไปไหมว่าจะต้องเลือกมาลงมือในจังหวะที่ประเทศกำลังต้องการต้องการนายกรัฐมนตรี
เป็นสิทธิ์ที่คุณชุวิตทำได้แหละในฐานะประชาชนอะแต่ไอ้การเลือกลงมือในจังหวะแบบนี้เนี่ย
ใครได้ประโยชน์สูงสุดเหรอ
คุณอนุสรยืนยันว่าคุณเศรษฐามีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูล
ไม่ได้ทำผิดหรือละเมิดกฎหมายหรือฝ่าฝืนจริยธรรมตามที่ถูกกล่าวหา
และถ้าใครสงสัยติดใจกรณีไหนก็ตรวจสอบรายละเอียดได้ที่กรมสรรพากร
เวลานี้ประเทศไทยไม่ควรขาดรัฐบาลเพราะเราเสียโอกาสมานานหลายเดือนแล้ว
อยากขอร้องให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อได้แล้ว ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าหรือจะเป็นปฏิบัติการจะเป็นปฏิบัติการล้มนิด ชุบชีวิตใคร คำว่าชุบชีวิตนี่แปลว่า ไปเอาบุคคลที่อาจจะประกาศวางมือไปแล้ว หรือหลุดพ้นจากวงโคจร
ทางที่จะมีลุ้นในการเป็นนายกรัฐมนตรีให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง คุณอนุสรณ์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามใช่ไหม บอกอะไรนะ ค่ะ ปฏิบัติการล้มนิดชุบชีวิตใคร ล้มนิดชุบชีวิตใคร แล้วคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษก อ่า
ตัว ค่ะ ด้วยภาพนี้บอกให้ภาพเล่าเรื่อง แต่ก็มีคนเข้าไปตอบในคอมเมนต์อยู่เยอะเหมือนกันนะ
บอกอุ้ยนี่มันตั้งเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่คุณชูวิทย์เขาไปดักรอ
จะเจอลุงตู่ที่ไปดักรออยู่หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ
แล้วก็ได้เข้าไปคุยในห้องสักแป๊บนึงใช่ไหมเรื่องกัญชาเหมือนกันนี่
ตอนนั้นจะถามเรื่องกัญชาเหมือนกัน แล้วพอเขาเลิกแถลงข่าวของพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรเสร็จเนี่ย อ่า
ก็เลยนี่มีคนเชิญคุณชูวิทย์เข้าไปแล้วก็ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นอยู่สักสิบนาที
คุณชูวิทย์ก็เคยออกมาเล่าให้ฟังอยู่ แต่อันนี้คุณอนุสรเขาโพสต์ไว้อย่างนี้ ใช่ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินคันดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดถึงเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆเหล่านี้อย่างเป็นทางการเลยนะฮะ
นอกจากมีแสนสิริที่ออกเป็นเอกสารข่าวกับสื่อมวลชนใช่ไหม
และนี่คือทวิตเตอร์ล่าสุดที่คุณเศรษฐาโพสต์เอาไว้นะครับ เอาขอดูใหญ่ๆอีกที
บอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดี แฮ็กทวิตเตอร์ account ของผม
และทำการแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิด
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ อ่าแล้วก็โพสต์เป็น

หนังสือสีแดงเอาไว้ทวิตเตอร์แอดทวีสินถูกแฮ็ก
และสวมรอยแก้ไขข้อความ เดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิด
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนและดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด